ที่จะพาคุณนัทธนันพาคุณผู้ชมไปดู

ที่แอบเข้ามาในบ้านเราคือมาทางฝั่งเมียนมานะ

ทีนี้ตอนที่เขาหนีมาผ่านช่องทางธรรมชาติ

ทุกคนหนีกระเจิงกระโดดลงน้ำ

มากันพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวสามขวบ
เด็กเกือบจะจมน้ำตายเอาดูจังหวะนี้หน่อยค่ะ
ชาวเมียนมานะครับได้เดินลัดตามภูมิประเทศนะครับ

นี่ดูสิคือคนกระโดดลงน้ำ

พยายามจับได้นะต้อนได้

เพราะว่ากลัวไงจะจมน้ำ
ทหารชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำลังเทพสตรีค่ะ
ก็ต้องไปช่วยเด็กน้อยนั่นน่ะ
ขวบนะคุณกลัวว่าเด็กจะจมน้ำ
หลังจากที่ครอบครัวเขาเนี่ยนะคะ

มากับแรงงานต่างด้าวทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่เขาจับกุมได้เนี่ย

หอบสัมภาระมาทางช่องทางธรรมชาตินะคะ
ก็ลุยน้ำมาตามป่าเลยจากฝั่งเมียนมา
แล้วก็ข้ามเข้ามาที่บ้านหนองผักบุ้ง

เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังแนวชายแดนเมียนมาเนี่ยนะคะ
เขาไปเจอก็แสดงตัวจับกลุ่ม

หนีลงแม่น้ำกระบุรีแบบนี้
ไปซ่อนอยู่ตรงเหมือนกับเป็นกอ
กอของต้นไม้ต่างห่างจากตลิ่งไป

โผล่ขึ้นมาแต่คอลอยคอเฉย
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องลงไปตามตัวทั้งหมดขึ้นมา
ช่วงนั้นที่เจ้าหน้าที่เขาเจอตัวเป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นด้วย
ทั้งหมดบอกว่ามาจากเมืองทวาย

อย่างสามพ่อแม่ลูกเขาตั้งใจจะไปที่ชุมพร
ก็จ่ายตังค์ให้กับนายหน้าไปคนละหนึ่งหมื่นหกพันบาท
แต่ที่เหลือเขาจะไปที่มาเลเซีย
ก็เลยต้องจ่ายตังค์ให้กับนายหน้าแพงกว่า

แล้วก็มีการขับเรือมาส่งให้เดินฝาน้ำขึ้นมาทางฝั่งไทย
รอไงรอว่าเมื่อไหร่รถจะมารับแล้วเดินทางต่อ
แต่ปรากฏว่ารถไม่มาผิดนัดถูกทหารจับได้ก่อน
แล้วพอจับตัวได้ก็ต้องเอาทั้งหมดไปตรวจหาเชื้อโควิด
หลังจากนั้นก็พาไปที่สภปากจันดำเนินคดีต่อไปนะคะ ค่ะ